คุณผู้ชมคะช่วงสี่ทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
ริมถนนเขตบางพลัดกรุงเทพ
มีคนไปพบผู้ชายคนหนึ่ง
นอนบาดเจ็บสาหัสอยู่ริมถนนนะคะ
แล้วสภาพมีแผลเต็มตัวเลยฟันหักหมดปาก

กู้ชีพกู้ภัยเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดนี้

แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะเสียชีวิตเสียชีวิตอยู่ริมถนนแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ทำไมมานอนเสียชีวิตอยู่ริมถนน
ริมถนนบรมราชชนนีปากซอยบรมราชชนนีสองทับ
บางพลัดกรุงเทพสี่ทุ่มเมื่อวานค่ะ
กู้ภัยได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบนะคะ
พยายามจะปั๊มหัวใจพยายามจะช่วยชีวิต

ตำรวจสนบางพลัดก็มาตรวจสอบเพิ่มเติม
สภาพศพก็คือมีแผลเต็มหน้าเลยค่ะ
มีเอกสารติดตัวอยู่ค่ะก็เลยรู้ชื่อผู้เสียชีวิตนี่ค่ะ
นี่คือหน้าตาของผู้เสียชีวิตนะคะ นายสัญชัยเชยโสพลอายุห้าสิบเอ็ด
แต่ยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่มานอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนมันคืออะไร
แล้วก็ในที่เกิดเหตุมีทรัพย์สินอยู่ด้วยนะคะมีกระเป๋าสะพาย
ด้านในมีกระเป๋าสตางค์มีเงินสดรวมแล้วประมาณห้าพันบาท
มีสมุดบัญชีธนาคารโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
มีรองเท้าแตะวางอยู่ข้างศพด้วยนะคะหนึ่งคู่มีขวดน้ำ
อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงบอกว่าหลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนหมดสติอยู่ริมถนนก็รีบมาค่ะ
พอมาถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้นอนคว่ำหน้าอยู่มีแผลเปิดแบบแผลใหญ่เลยที่หน้า
ฟันหักหมดปากที่ท้องก็มีรอยถลอกชีพจรอ่อนมากก็พยายามจะช่วยปั๊มหัวใจกันนะคะ
รถกู้ชีพโรงพยาบาลสิริราชมาถึงคุณหมอก็มาช่วยตรวจปรากฏว่าเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ครับ ทำได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมง จนรถแอดวานซ์มา ใช่
ก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็สักพักหนึ่ง เห็นหมอเขาคุยว่าเสียชีวิตตั้งแต่ที่เกิดเหตุแล้ว
แผลที่ชัดเจนก็คือจะมีแผลเปิดบริเวณหน้าครับจมูกแล้วก็ฟันหักเกือบทุกซี่เลยครับกรามหัก
ของมีคมฟันเข้าที่ใบหน้าค่ะฟันก็เลยหักหมดปากเลยนะคะ
แล้วก็มีแผลที่หน้าแผลใหญ่มากต้องส่งศพไปชนะสูตร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงแล้วก็ต้องให้ญาติรับศพกลับไป
ประกอบพิธีทางศาสนาในลำดับต่อไป
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ริมถนนปากซอยบรมราชชนนีสองทับ
คือจุดนี้เลยนะคะนี่คือภาพตอนกลางวัน

ยังมีคราบเลือดอยู่ริมถนนอยู่เลยค่ะ

แล้วก็มีเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นจุดที่เขาเอาขยะไปกองรวมๆกัน
เจ้าหน้าที่ก็ให้เก็บขยะไปหมดแล้ว
ตรงจุดนี้นะคะตอนกลางวันก็เลยเป็นภาพโล่ง

พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นบอกว่า
จุดนี้ค่ะตอนกลางคืนเปลี่ยวนะคะ

คือคนถูกจี้ถูกปล้นบ่อยแม่ค้าบอกนะ
แล้วก็เคยเห็นผู้เสียชีวิตเดินแถวนี้บ่อยมากค่ะ
ชอบไปซื้อขนมที่ร้านด้วยค่ะ
แต่เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุไม่เห็น
มารู้อีกทีก็คือตอนเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือค่ะ
เขาจะมาซื้อบ่อยแล้วก็ป้าจะถามเขาว่า
น้าถามจริงว่าไปไหนเนี่ยเดินทุกวันเนี่ย
แกก็บอกไปทำงานเขาเรียบร้อยนะเขาไม่อยู่กับใครนะ
แล้วพูดจาปกติแล้วแต่งตัวสะอาดลูก
แต่งตัวสะอาดสะอ้าน ดูเหมือนคนเร่ร่อนไหม ค่ะ
ไม่ใช่เลยอะ ถ้าเขาขอเล่ร่อนจะต้องไม่แต่งตัวสะอาด
แล้วก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ไม่ค่อยซ้ำกันนะลูก
แกก็สะพายกระเป๋าใบหนึ่งแต่ก็เดินทุกวันเลย
นี่นะคะแม่ค้าบอกเจอทุกวันแต่ง ตัวสะอาดสะอ้านครับ
บอกว่าไปทำงานแล้วก็ไปซื้อขนมที่ร้านบ่อย

ใช่ค่ะก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมทีมข่าวของเราก็
ไปเจอกับนายสุทัศน์ทองหยอดอายุ๓๐
พนักงานขับรถรับส่งอาหารที่ไปส่งของให้ลูกค้าคนนี้นะคะ
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยเขาก็ขี่รถรับส่งอาหารแถวนี้บ่อย
เมื่อคืนค่ะเขาก็ขี่รถไปรับออเดอร์ลูกค้า
แล้วผ่านตรงจุดเกิดเหตุเขาเห็น
เขาสังเกตเห็นชายวัยรุ่นอาการคล้ายคนเมาสารระเหย
เดินวนไปเวียนมาอยู่ตรงนั้นแต่ไม่เห็นผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าชายวัยรุ่นคนนี้จะไปเกี่ยวอะไรด้วยไหมนะ
แต่ประเด็นก็คือตอนแรกเห็นชายวัยรุ่นเมาเดินอยู่
ไปสิบนาทีขี่รถผ่านมาจุดเดิม
อ้าว เห็นผู้ชายคนเจ็บแล้วอะค่ะ
เห็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยชีวิตคนเจ็บแล้วนะคะ
แล้วชายวัยรุ่นคนที่เห็นก่อนหน้าก็หายไปไหนแล้วไม่รู้
แต่ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่เกิดเหตุตรงนู้น
มีผู้ชายที่เป็นเหมือนประมาณเป็นเด็กวัยรุ่น
ที่ดมกาวแล้วหลุดสติ ยืนอยู่ตรงนี้
เด็กวัยรุ่นคนนั้นเคยทำร้ายใครหรือว่าเคยแบบอะไรใครไหม

แต่ก็จะมีอาการที่แบบว่าโหกวากโวยวาย
สภาพของผู้บาดเจ็บคือดูแล้วคล้ายโดนทำร้ายไหม

ก็คือจังหวะช่วงตรงนี้คือ มีเลือดออก
นี่ค่ะนี่ก็เลยเป็นหนึ่งเบาะแสสำคัญนะคะ
เรื่องของวัยรุ่นเมากาวอยู่ริมถนนเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกจิรพัฒน์พรมสิทธิการผู้กำกับสนบางพลัด
ก็เลยบอกว่าจากการสืบสวนสอบสวน
ก็ได้เชิญตัววัยรุ่นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วค่ะ

เพราะว่าตำรวจไปไล่ดูกล้องวงจรปิด

เห็นผู้ชายลักษณะคืออย่างนี้เลยเหมือนในแม็กซ์เลย
ปรีไปทำร้ายร่างกายผู้ตาย

ทีนี้ค่ะระหว่างการสอบสวน
แม็กซ์เนี่ยยังเหมือนเมาอยู่เลยนะคะ

บอกว่าเหมือนกับเมาสารระเหยเมากาวอะแหละ
แล้วก็พูดจาวกไปวนมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
อ้างว่าไม่ได้ก่อเหตุ
แต่ถามไปถามมาตำรวจบอกว่า
อ้างว่าผู้ตายมาถมน้ำลายใส่เลยทำร้าย อ้าว
เออคุยไปคุยมาก็เปล่าผมไม่ได้ทำ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องสอบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ

เตรียมที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็ดำเนินคดีนะคะ
แต่นี่แหละค่ะผู้ต้องสงสัยคนแรก
ข้อมูลก็ตรงกับพนักงานรับส่งอาหารที่บอก ครับ

ก็บอกว่าเธอกับผู้เสียชีวิตแยกกันอยู่นานแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตทำงานรับจ้างทั่วไป
พักอยู่หลังห้างสรรพสินค้าย่านปิ่นเกล้า
จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรการพนันหรือไม่หรืออย่างไร
ภรรยาบอกไม่รู้เลยจริงเพราะว่าแยกกันอยู่นานมาก
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าเอ๊ะผู้เสียชีวิต

ตรงนี้ยังไม่มีคำยืนยันอะไรนะคะ
อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลค่ะ ครับ
ถ้าพอจะให้การได้ก็จะรู้ว่าเออตกลงแล้ว
มันเกิดจากอะไรหรือว่าเขาทำหรือเปล่า